คุณผู้ชมมาดูเรื่องโอละพ่อที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุราชธานีกันหน่อยนะคะ
ถามว่าทำไมโอละพ่อเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง

เขาบอกว่าเป็นแม่ลูกอ่อนเพิ่งคลอดลูกได้
ลูกอายุสักประมาณเดือนเศษ
เธอตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุราชธานีนะคะ

แล้วคนร้ายลักพาตัวลูกน้อยของเธอไปพร้อมกับทรัพย์สิน
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการติดตาม
จับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ปรากฏว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ถามว่าทำไมถึงโอละพ่อเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
เอาแบบนี้ก่อนคือคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจ
ก็คือนางสาวสาธิธรชูจิตคุณผู้ชมจำชื่อนี้ไว้นะ
อันนี้ตัวละครคนแรกสะสิทรชูจิตอายุสามสิบปี
เธออ้างว่าเธอเป็นแม่ลูกอ่อนไปแจ้งความว่ามีคนร้าย
วางยาแล้วก็ลักตัวเด็กทารกไป
ก็คือลูกของเธอ๑ปี๘เดือน
หายตัวไป ถูกต้องค่ะสสิธรหายตัวไปพร้อมกับทรัพย์สินจำนวนหนึ่ง คนนี้นะที่มาแจ้งความ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนชนเกษมขาเข้าตัวเมือง
ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สาธิธรเล่าต่อบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะไปรับลูกจากหัวหน้างานที่เธอไปฝากเลี้ยงไว้
หลังจากที่ไปรับลูกแล้วก็เอาลูกไปวางไว้เบาะด้านหน้าข้างคนขับ
ก็คือเธอขับรถยนต์ไปรับ ระหว่างนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
รูปร่างลักษณะคือท้วมมาขออุ้มลูกแล้วก็มาสัมผัสที่ตัวของเธอ
จากนั้นก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกวูบวูบวาบเหมือนกับว่าจะเป็นลม เหมือนโดนป้ายยา เหมือนโดนป้ายยา
แต่ตัวเธอก็ยังฝืนต่อนะฝืนขับรถกลับบ้านตามปกติ
ระหว่างทางค่ะเธอตัดสินใจจอดรถเพื่อส่งอีเมลให้กับลูกค้า
บอกว่ามารู้สึกตัวอีกทีจุดนี้แหละค่ะหันไปมองลูกน้อยที่เบาะด้านข้างของเธอ
ไม่เห็นลูกแล้วประกอบกับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องกระเป๋าเงิน
แล้วก็เงินสดสักประมาณสี่พันบาทก็หายไปด้วย
ตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับสามีเธอฟัง
หนูรับลูกมาจากพี่เขาแล้วก็หนูจะเอาลูกมานอนตรงข้างเนี้ยค่ะเปิดประตู
แล้วคุณป้าเขาก็มายืน แล้วเขาก็บอกว่าลูกน่ารักจังเลย ค่ะ แล้วก็ทำไมต่อ
อุ้มหน่อย หนูก็ให้เขาอุ้มแป๊บนึงแล้วเขาก็คืนลูกหนูมา
ป้ามาขออุ้มลูกรู้สึกวูบวูบ
หลังจากเกิดเหตุหลังจากคุณสสิธรไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจนำตัวคุณสสิทรค่ะไปสอบปากคำที่โรงพัก
เพื่อไปหารูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
พร้อมกับไปชี้จุดพิกัดเพื่อตรวจสอบ
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีอย่างละเอียดเลยนะ
ทีนี้ระหว่างที่อยู่ในโรงพัก
คุณสสิทรนั่งอยู่กับสามีกำลังให้การอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจุดนี้แหละที่มันเป็นไฮไลท์
ถามว่าทำไมปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
โทรศัพท์เข้ามาหาสามีของคุณสาธิธร
คือก่อนอันนี้คุณสาธิธรนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ให้มีการให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยเนี่ยนะเราปิดไว้นะคะ
ให้เบอร์โทรศัพท์และผู้หญิงโทรเข้ามา
โทรเข้ามาบอกว่าอ้าวคุณมาแจ้งความทำไม
ในเมื่อตกลงกันแล้วแล้วเด็กเนี่ย
ก็เป็นลูกของคนปลายสายที่โทรเข้ามา
แล้วคนปลายสายเนี่ยกำลังจะนำตัวน้องหนึ่งขวบหนึ่งเดือน
ที่เพิ่งคลอดเนี่ยนะคะ กลับไปที่จังหวัดตรัง
สุดท้ายสาธิธรค่ะคุณผู้ชม ยอมรับสารภาพว่าจริงๆแล้ว
น้องคนดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ลูกของเธอหรอก เธอเนี่ย
เล่ากับตำรวจบอกว่าเธอตั้งคันแล้วก็แท้งลูก
ด้วยความกลัวว่าครอบครัวฝ่ายสามีเนี่ย
เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดหวัง พอใกล้กำหนดที่จะคลอด
ได้ไปรู้จักกับคนปลายสายเมื่อสักครู่ที่โทรเข้ามาเนี่ย
ประสงค์จะหาผู้เลี้ยงดูเนื่องจากว่ามีปัญหาครอบครัว
เธอก็เลยสวมรอยว่าอยากเป็นแม่ของน้องคนนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นแม่ของน้องจริงนะคะ
ทีนี้แม่ของน้องจริงก็คือนางสาวอิงออนเนี่ย
อุ้มลูกน้อยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะอุ้มลูกน้อยขึ้นโรงพักเลยค่ะ
ที่สพเมืองสุราชธานีบอกว่าการที่ตัวเองเดินทางมาเที่ยวโรงพักเนี่ย
เพื่อต้องการยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าน้องเนี่ย
เป็นลูกของตัวเธอเองพร้อมกับนำใบสูติบัติแจ้งเกิด
เพื่อเป็นหลักฐาน การคุยผ่านไลน์ ระหว่างศศิธรกับอิงออนเนี่ย
มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจบอกว่าถึงแม้กระนั้นก็ตาม
ถึงแม้ว่าจะมีใบสุติบัติยืนยันก็ตามเดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบดีเอนเอ
ซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำที่สุด